ส่วนวันนี้นะครับโปรแกรมสำคัญที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
นั่นก็คือฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ซึ่งไทยนั้นได้มีโอกาสเล่นในบ้านครั้งนี้
แล้วก็เป้าหมายสำคัญก็คือการเป็นแชมป์อีกแล้วนะครับ
เกมแรกเจอกับตีมอร์นะครับมิเกโรดิโก้นั้นก็บอกว่า
ใส่เต็มร้อยแน่นอนครับ เมื่อวานมีงานแถลงข่าวกันนะครับ
เป็นความพร้อมให้กับบรรดาสื่อบัญชนได้ทำข่าวกัน
โดยในกลุ่ม เอ นะครับอย่างที่ทราบกันไทยอยู่กับ
ทางบรูไนแล้วก็ตีมอร์นะครับมีกันแค่สามทีมเท่านั้น
ก็บอกว่าโอกาสสำหรับดาวรุ่งนะครับ
ผู้เล่นหน้าใหม่ในสองเกมแรกของรอบแรกเนี่ย
ก็จะให้ทุกคนเล่นแบบเต็มร้อยแล้วก็ให้โอกาสทุกคนได้ลงสนามนะครับ
โดยเกมเจอกับตีมอร์วันนี้แล้วก็พบกับบรูไน
หลังจากเตรียมทีมมาสองเดือนก็เชื่อว่าจะเก็บชนะได้ไม่ยาก

ส่วนโรเมลคอสต้าผู้ช่วยโค้ชของทางตีมอร์
บอกว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะเอาชนะทีมไทย
แต่ก็จะสู้อย่างเต็มที่และไม่กดดัน
พร้อมทั้งให้จับตามอริเอลเปอเรร่า

ไทยกับตีมอร์เคยเจอกันมาอย่างเกมเป็นทางการเนี่ยนะครับ
ครั้งในศึกชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันสิบสอง แล้วก็ สองพัน
ซึ่งไทยชนะด้วยสกอร์ สิบเก้าหนึ่ง แล้วก็ สิบหกสอง ครับ

ในเกมนี้คาดว่าจะพักจิรวัตรสอนวิเชียนและกฤษฎาวงแก้ว
แต่ยังใช้ผู้รักษาประตูตัวหลักก็คือคลาวุฒหารคำพา
ตัวรับนะครับตัวหลังใช้ชวัดแจ่มกระจ่าง
ตัวข้างก็จะมีทางสรษักภูลจังหรีดกับไตรรงเพชรเทียม
แล้วก็หน้าเป้านะครับมุมัสอุสมานมูซา

วันนี้จะเจอกับตีมอร์เวลาหนึ่งทุ่ม
รอบรองชนะเลิศนะครับแข่งขันวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม

ทุกเกมที่ทีมไทยลงสนามไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
อีกครั้งเตะหนึ่งทุ่มแต่ว่าเข้าสัญญาณก่อนนะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีก็เปิดหน้าจอรอชมกันได้ครับ